ส่วนท่านที่ต้องการซื้อปรายศนียบัตรนะครับแล้วก็ส่งมาทายผลนะครับ
แล้วก็ลุ้นโชคใหญ่กว่าสิบห้าล้านบาทเนี่ยนี่คือบรรยากาศวันนี้ที่ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ
วันนี้ไทยรัฐกรุ๊ปยกตู้ปรายศนีย์ ไปตั้งรับ แล้วก็ขายปรายศนียบัตรกันเลย
นี่นะฮะเพื่อให้ท่านทายผลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ว่าใครจะคว้าแชมป์นะครับทุกผู้ชมครับ
คือโค้งสุดท้ายจริงนะครับเพราะว่าเขารับการส่งทายผล
ถึงแค่วันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด ธันวาคมเท่านั้น นัดชิงคือ สิบแปด ธันวาคม สี่ทุ่มนะครับ
ก็มีการจำหน่ายปรายศนียบัตรนะครับพร้อมกับของแถมสุดพิเศษด้วยนะฮะ
หากซื้อถึงยอดที่กำหนดบรรยากาศวันนี้ก็เลยคึกคักมาก
นี่ฮะคนที่ไปเดินห้างเที่ยวห้างคนที่ทราบข่าวนี้มาซื้อปรายศนียบัตรกันอย่างมากมาย
จากผู้ที่จะร่วมสนุกทายผลเนี่ยในวันนี้และวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้รับเนี่ยให้มาหยอดส่งแบบนี้เนี่ยถึงสิบเจ็ดนาฬิกาค่ะอ้าว
ใครพรุ่งนี้วันเสาร์นะฮะผ่านไปก็ไปซื้อกัน
ท้ายเลยนะฮะเขียนเลยตอนนี้ไม่ต้องคิดมากแล้ว
มีแค่ฝรั่งเศสกับอาเจนติน่า นะยังไงก็ต้องเขียนเพราะว่า
ปิดรับทายผลถึงพรุ่งนี้เนี่ยเราจะยังไม่รู้หรอกว่าใครจะได้แชมป์
ของรางวัลนี่กว่า สิบห้า ล้านบาทนะครับทายผลฟุตบอลโลก สองพัน
ผ่านปรายศนียบัตรเพียงแค่ฉบับละสองบาท
เหลือเวลาอีกแค่เนี่ยคืนนี้กับถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้น ที่จะลุ้นของรางวัลรวมมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาทนะครับ
ใครยังไม่ได้ส่งต้องรีบนะฮะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนกันนี่ดูของรางวัลเห็นไหม

ได้สองช่องทางนะครับผ่านปรายศนียบัตรช่องทางแรกก็คือท่านไปซื้อปรายศนียบัตร
ที่ปรายศนีย์ไทยทั่วประเทศหรือจะไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวพรุ่งนี้ก็ได้
ไปหาบูธของไทยรัฐกรุ๊ปนะครับเขียนชื่อที่อยู่นะเอาให้เรียบร้อยเลย
แล้วเขียนว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง อีกช่องทางหนึ่งก็คือ
พร้อมโพสต์นะครับของปรายศนีย์ไทย ดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store แล้วก็ Play Store
แต่ทีนี้การการรับปรายศนียบัตรในการทายผลเนี่ย
ถ้าเป็นแบบปรายศนียบัตรที่ซื้อจากปรายศนีย์นะแบบเป็นใบเนี่ย
รับได้ถึงเวลาสิบแปดนาฬิกา คือเวลาสิบแปดนาฬิกาเนี่ยที่เขาปั๊มว่าท่านมาส่งภายในสิบแปดนาฬิกาเนี่ย ค่ะ
รับถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ซึ่งยอดล่าสุดยังไม่เป็นทางการนะฮะ
ผู้ที่ซื้อปรายศนียบัตรทั้งสองช่องทางนะครับตอนนี้ทะลุหนึ่งร้อยล้านฉบับไปแล้ว
ก็เมื่อวานนี้คนที่เคยซื้อเมื่อสองเมื่อครั้งก่อนเมื่อสองครั้งก่อนอะซื้อสองร้อยใบใช่ไหม
ค่ะประมาณนั้น สิบล้านใช่แล้วได้รางวัลใหญ่ไปสิบล้าน